นายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อลดก๊าซเรือนกระจก
โดยมีนายทรงพรยองใยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.
ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก ผู้อำนวยการธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
พนักงานทกศภาครัฐเอกชนผู้นำชุมชน
เครือข่ายต่างๆเข้าร่วมกว่าร้อยคน ปลูกต้นไม้ร่วมกัน ห้าร้อย ต้น
นายทรงพรเผยว่าทางธกสดำเนินโครงการธนาคารต้นไม้
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีธนาคารต้นไม้ทั้งประเทศรวม หกพันแปดร้อยสี่สิบสอง ชุมชน
มีสมาชิกทั้งประเทศ หนึ่งแสนสองหมื่น ราย ต้นไม้ที่เข้าร่วมโครงการกว่า สิบสอง ล้านต้น
มีกลไกเครือข่ายธนาคารต้นไม้ภาคตะวันตก แปด จังหวัด
กำหนด หก กิจกรรมในการขับเคลื่อน เป็นการปลูกต้นไม้เพื่อลดก๊าซเรือนกระจก
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการขับเคลื่อนร่วมกับชุมชน